ก็ยังคงเปิดกว้างสำหรับการลุ้นแชมป์ค่ะ
เมื่อวานพลาดท่าแผลค่ะ
เปิดบ้านพบกับห้องเย็นท่าข้ามค่ะ
ซึ่งเขาก็เคยแพ้ห้องเย็นท่าข้ามมาแล้วในเกมเล็กแรกนะคะ
และเกมนี้ก็เป็นห้องเย็นท่าข้ามที่ออกนำก่อนสองลูกนะคะ
เหมาคนเดียว สอง ประตูนาทีที่ สามสิบแปด และ สามสิบ
แต่ว่าในช่วงสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ
บุรีก็มาไล่ตีไข่แตกได้จากพีรพัฒน์แก้ววิไล

จบเกมเป็นห้องเย็นท่าข้ามที่บุกมาชนะสองประตูต่อหนึ่ง
เพิ่มเป็นสามสิบเก้าคะแนนรั้งอันดับที่ห้านะคะ
แต่ว่าแข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัดค่ะ

ทำหน้าที่ถือธงวงกลมกลางสนามก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันด้วยนะคะ
มาดูผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคู่ที่น่าสนใจนะคะ